มีสีสันนิดนึงดีไหมคะเรื่องของตัวเลขพรุ่งนี้หวยออกค่ะ

อยากให้คุณผู้ชมได้สามสิบล้านกันบ้างค่ะ
คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกค่ะว่า
ตัวเลขเมื่อวานนี้มันมีหลายเลขนะ
เกี่ยวกับเรื่องของคดีลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาท

พ่อค้าแม่ค้าขายลอตเตอรี่ในพื้นที่จังหวัดชายนาฏ
เขาก็บอกว่าจริงทะเบียนรถของกองปราบเนี่ยขายดีมาก
คือชัยนาธเนี่ยเป็นแหล่งขายลอตเตอรี่แหล่งใหญ่แหล่งหนึ่งนะฮะ

เก้าเก้ากับเจ็ดแปด
เป็นเลขที่ตำรวจไปรวบตัวครูปีชา

ครูปีชาที่เกี่ยวกับหวยสามสิบล้านเนี่ยนะ

มีคนมาถามหาเยอะเลยใช่ไหมครับ เยอะกระเกลี้ยงแผงเจ็ดแปดสองตัวก็ไม่มี ครับ

ทะเบียนรถนะคะเต็มแบบนี้นะคะ
บอกคุณผู้ชมไว้เลย สี่กไก่ยยักษ์เก้าเก้าเจ็ดแปด

ก็ที่เขานี่นี่ ที่พาไปรับครูปรีชาเมื่อวานเนี้ย คันนี้

ขายหมดแล้วค่ะ เกลี้ยงแผง
โอ้โหนี่ทีมงานเราทำให้อย่างดีเลยนะฮะ
อ่าส่วนวันนี้ครับบรรยากาศของบรรดาผู้ที่เป็นนักแสวงโชคแสวงหาตัวเลขนะครับ
เดี๋ยวพาไปดูกันหน่อยที่นนทบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นเจ้าแม่ตะเคียนทรายกับเจ้าแม่ตะเคียนทอง
ที่วัดโพอ้อยตะบนบางพูดอำเภอปากเกร็ดนะฮะเนี่ยครับ
บรรดานักเสี่ยงโชคทั้งหลาย
ก็ไปไปไหว้นะฮะไปขอพร

ทั้งคนในพื้นที่ทั้งคนต่างถิ่นที่เดินทางมา

บอกว่าถ้าได้นะถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งอย่างนี้
จะมายกมุงหลังคาให้ท่าน
แล้วก็จะยกท่านขึ้นอย่างสวยงามเลยค่ะ
สามห้าจ้ะ แปดห้าสาม แปดห้าสามเออแปดสามห้า
จ้ะจะทำหลังคาให้เจ้าแม่นี่แหละ

ทั่วหน้าทั่วตา แม่

คุณภาคภูมิก็แอบดูใช่ไหมว่าเลขอะไร

เราก็ถ่ายทอดสดการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลให้ชมทุกงวดอยู่แล้ว

ซื้อได้แต่อย่าซื้อจนหมดเนื้อหมดตัวนะคะ